ไปกินทุเรียนพันธุ์บ้านอย่างทุเรียนสาลิกา
เป็นทุเรียนพันธุ์พิเศษที่หากินได้เฉพาะที่นี่ที่ภาคใต้
ส่วนจะอยู่ที่ไหนอย่างไรติดตามได้ในช่วงเกษตรทำเงิน
นี่คือสาลิการาชาทุเรียนบ้านเบอร์หนึ่งของภาคใต้
ด้วยต้นที่สูงสง่าเป็นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองที่ขึ้นชื่อและโด่งดังอีกด้วยครับ

ชวนชาวตลอดข่าวมาที่นี่กันเลยครับ
อำเภอกระโปงอำเภอเล็กๆของจังหวัดพังงาที่เป็นถิ่นกำเนิดของทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอย่างสาลิการาชาทุเรียนบ้าน
หรือที่เรียกกันในท้องถิ่นว่าเรียนสากา
ความโดดเด่นที่ผมชอบอีกอย่างก็คือต้นทุเรียนที่สูงเด่นและความแข็งแกร่งของเกษตรกรที่ปีนขึ้นต้นสูง
เพื่อเก็บผลทุเรียนลงมาให้รับประทานนี่แหละครับถือว่าเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของท้องถิ่นแดนใต้เลย
นอกจากต้นที่สูงเด่นเป็นเอกลักษณ์แล้วทุเรียนสาลิกายังมีลักษณะเด่นอะไรอีกบ้างครับท่านนายอำเภอ
ลักษณะเด่นของทุเรียนสาลิกานะครับผลค่อนข้างกลมนะครับเปลือกบางนะครับรสชาติหวานมันนะครับลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือไส้เป็นสนิมเล็กน้อย
การได้มากินทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองอำเภอกะปงอย่างทุเรียนสาลิกาก็เหมือนได้มาสัมผัสเอกลักษณ์เด่นๆของอำเภอกะปงแล้วล่ะครับ
นุษย์ครับสวนผลไม้ของป้านักท่องเที่ยวมานั่งกินได้เลยเหรอครับ
สำหรับสวนป้ารุษลุงเปียนะคะพอหน้าเทศกาลผลไม้ก็คือเน้นเรื่องทุเรียนสาลิกานะคะ
ก็จะเปิดรับนักท่องเที่ยวนะคะมานั่งรับประทานนะคะ เราจะไม่จัดเป็นบุฟเฟ่ต์เพราะบุฟเฟ่ต์เรายากแก่การจัดหามานั่งเป็นโต๊ะแล้วก็ช่าง
แล้วก็แกะให้ทานในสวนเลยนะคะ
ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมของทุกปีจะเป็นช่วงเวลาที่ทุเรียนสาลิกาออกสู่ตลาด
ซื้อขายทั้งในสวนและทางออนไลน์ในราคาขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
เกษตรกรที่ปลูกและดูแลผลไม้พันธุ์พื้นเมืองสำหรับเป็นแหล่งท่องเที่ยวและเป็นจุดขาย
ก็สร้างอาชีพและรายได้งามทำให้พื้นที่ทำกินเล็กแบบนี้กลายเป็นเกษตรทำเงินไปเลยครับ
ทุเรียนสาริกา

ลองมีโอกาสก็ไปลองทานกันดูได้นะคะเป็นทุเรียนพื้นเมือง